มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ถ้าจะพูดในวงการของผ้าโบราณของล้านนา
ต้องบอกว่าไม่มีใครไม่รู้จักพี่ป้อม

ถ้าใครอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับผ้าล้านนา
จะต้องคิดถึงแม้กระทั่งละคร

ครับเพลิงพระนางนี่ได้ทำมาสองตอนแล้วครับ

ครั้งเวอร์ชั่นแรกเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว

คราวนั้นทำเป็นแบบชุดเหมือนกับกึ่งย้อนยุคจริงๆ
แต่เวอร์ชั่นใหม่นี้เพื่อกันไม่ให้เกิดความกระทบกระเทือนระหว่างประเทศอะไรอย่างนี้
ก็เลยเปลี่ยนเป็นชุดในเมืองสมมุติ แต่ก็มีรูปแบบของอาเซียนมาผสมผสานกัน
ก็ชุดทั้งหมดประมาณพันกว่าชุดนะครับ
แต่พี่ป้อมเนี่ยมาเริ่มรู้จักกับผ้าโบราณเหล่านี้ได้ยังไง
ก็อาทิตย์เช่นมีคนมาที่วิทยาลัยเราก็จัดการแสดงอะไรขึ้นมาต้อนรับ
จนเป็นที่รู้จักกันในจังหวัดเชียงใหม่ว่านักศึกษากลุ่มนี้ จัดการแสดงแบบนี้ได้
ผู้เข้าร่วมประชุมจากทั่วโลกมาที่เชียงใหม่
ทางจังหวัดก็บอกว่าให้ทางกลุ่มนี้ไปช่วยจัดการแสดงชุดหนึ่ง
เป็นการแสดงที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมเชียงใหม่
เราคิดว่าเอ๊ะเราเห็นในภาพโบราณเดี๋ยวอยากจะเห็นภาพนี้ปรากฏเป็นแฟชั่นโชว์ออกมา
ก็เลยเอารูปเก่าเนี่ย มาค้นคว้าแล้วก็ไปพยายามไปหยิบยืม
ของอาจารย์บ้างของเจ้านายบ้างของอะไรคนละชิ้นสองชิ้น
เอามารวบรวมอันไหนที่มันขาดไปก็มาตัด
ปรากฏว่าชาวต่างประเทศฮือฮากันมากว่า
เชียงใหม่สมัยก่อนแต่งแบบนี้แบบนี้แต่ปรากฏว่า
ชาวไทยเองเนี่ย ไม่เห็นด้วยโจมตี บอกว่า บอกว่า
ไปนุ่งผ้าเตี่ยวมัดอก อะไรอย่างเงี้ยโดนโจมตีอยู่ สี่ห้า ปี ครับตอนแรกก็รู้สึก ท้อแต่ตอนหลังคิดว่าเอ๊ะเราตั้งใจทำดีเรามีภาพประวัติ ท้อ
สักวันหนึ่งคนที่โจมตีเราเขาจะรู้เองว่าของเราเนี่ยมีจริงกันนะครับ โอเค
นี่คือจุดเริ่มต้นที่รู้จักกับผ้าไทย มาเริ่มสะสมเนี่ยมาเริ่มสะสมได้ยังไง
ก็คือพอหลังจากที่ไปหยิบยืมเขามีคนก็มาให้จัดอีกนี่
ตอนนี้เราก็คิดว่าไปยืมเขามันโหผ้าโบราณก็เกรงใจเขาก็เลย
ซื้อเองดีกว่า ก็ออกไปตะเวนหาซื้อหา
ก็มีผ้าชิ้นแรกได้จากคุณยายของแฟนอยู่ที่ป่าซาง
เขามีเชื้อสายชาวยองแถวเมืองรัชฉานในประเทศพม่า
ที่ย้ายมาอยู่ที่ลำพูนหลายร้อยปีมาแล้วนะครับ
คุณยายก็ให้ให้ผ้าโบราณมาชิ้นหนึ่ง
ก็เป็นผ้าสิ้นธรรมดาแต่อายุก็เก่าแก่นะครับ

เสร็จแล้วหลังจากนั้นแล้วถึงออกไปหา

การไปเสาะหาผ้าโบราณแบบฉบับล้านนาผ้าโบราณเนี่ย
แต่ละผืนเนี่ยยากไหมฮะ
ก็สมัยก่อนนี่ผ้าเหล่านี้จะศูนย์หายไปช่วงหนึ่ง
พอเขาใส่มาถึงยุคนึงพอมีความเจริญเข้ามา

บอกข้อมูลกับคนที่จะหาให้เราว่า

ปีแรกนี้ใช้วิธีผ่อนเอา

สมัยก่อนก็เริ่มแต่เป็นหลักร้อยหลักพัน
เงินพันสมัยก่อนก็เท่ากับเป็นเงินหมื่น ทุกวันนี้
พี่ป้อมชุดแต่ละชุดเราไม่รู้หรอกว่าเขา
มีความสำคัญกับเจ้าของเก่ายังไงบ้าง
บางชุดอาจจะร่วมพระราชพิธีมา

ไม่กลัวบ้างหรอว่าทุกผืนเขาจะมีเจ้าของติดตามมา
คือ ตอนที่เก็บเนี่ย มันมีความรู้สึกว่า เหมือนกับเขาอยากให้เราเก็บ

ก็จะมีคนเอามาให้ ผ้าทั้งหมด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่ต้องออกไปหาที่ไหนเลย

หรือได้มาแบบไม่คาดคิดว่าจะได้รวมถึงผ้าสิ้นที่แฟนของคุณป้อมเนี่ยใส่ในงานมั่นด้วย
ครับก็คือตอนนั้นเป็นนักศึกษาอยู่แล้วก็ทางวิทยาลัยก็คัดเลือกให้เรามาเป็นนักแสดง
ก็ลงบันไดเลื่อนกลับลงมาปั๊บก็ตาก็มองไปที่ร้านขายของเก่า
เหลือไปเห็นมีผ้าชิ้นหนึ่งอยู่ในตู้ เรียงซ้อนๆอยู่เห็นแค่แค่รอยพับนิดเดียว
มีความรู้สึกว่านี่ต้องเป็นผ้าที่หายากก็เราก็เลยลงไปที่ร้านนี้
บอกขออนุญาตเข้าไปดูผ้า เขาเข้าไปที่ตู้เนี่ยมีผ้าพับอยู่
ก็ไปเห็นผ้าชิ้นนี้ครับเราเคยเห็นในรูปว่าผ้านี้เป็นของ เจ้าหญิงเมืองเชียงตุง
ก็ไปบอกเขาว่าเนี่ยพอดีแฟนผมเนี่ยมีเชื้อสายทางเมืองยองเมืองเชียงตุงแถวๆนั้นนะ
ผมจะแต่งงานปีหน้าเนี่ยผมอยากจะซื้ออันนี้เป็นของมั่นให้แฟน
เขาบอกแพงนะราคาเท่าไหร่ครับ
สมัยนั้นเขาบอกลดให้สุดเลย สองหมื่น
บาท สองหมื่น เมื่อกี่ปีที่แล้วพี่
ปีโอ้โห แล้วเราเป็นนักเรียนก็แบบมีเงินไม่เยอะ
บอกว่าโอเคผมผมขอจองผืนนี้
แล้วผมขอเวลาหนึ่งปีเก็บเงินผมจะมาเอา
ปีโอ้โหพี่หนึ่งปีก็คงขายคนอื่นไปแล้วมั้ง
ก็เขาบอกเขาหัวเราะหัวเราะเขาบอกถ้าน้องจะมาจริงเดี๋ยวพี่จะเก็บให้
พอครบหนึ่งปีผมก็ค่อยเก็บตังค์ทำการแสดงทำของขายทำเสื้อผ้าอะไร
เราเรียนจบด้านออกแบบเก็บสะสมตังมา ใส่ถุงกระดาษ สีน้ำตาลเนี่ย

ผ้าผืนนั้นคือผืนไหนครับ คือผืนนี้คุณพระดำ ผ้าผืนนั้นคือผืนนี้ครับ ทำไมพี่ผ้าผืนนี้สองหมื่นบาทพี่ทำไมถึงมีความผูกพันถึงอยากจะแบบว่าเก็บเงินทั้งปีอะ

ไปจ้างคน เชียงใหม่ทอใหม่ก็ได้ สมัยนั้น
ก็คิดว่า งานแต่งงานของเราอยากให้เจ้าสาวเขาใส่ ผ้าแบบนี้
เราอยากเห็นภาพเราไม่มีโอกาสได้เห็นภาพแบบนี้ในของจริง
ผมถามพี่อย่างนี้เมื่อสามสิบปีก่อนพี่ซื้อสองหมื่นบาท

วันนี้ผืนนี้เท่าไหร่
ผมไม่ทราบราคาขายเพราะมันยังไม่เคยขายนะ
แต่ก็มีชาวต่างประเทศเคยมาให้ราคาแล้ว เป็นหลักล้านหลายหลายล้านด้วยครับ

แต่ตอนนี้ไม่ใช่มีผืนเดียวมีทั้งหมดห้าผืนครับ
แบบเดียวกันนี้ห้าผืนผืนนึงเนี่ยหลากหลายล้าน

โอ้โห อีกสิ่งหนึ่งซึ่งก็แปลก

แต่มีเสื้อของเจ้าฟ้าเชียงตุงฮะ
ที่เป็นของเจ้านายชั้นสูงแล้วก็หายากมากเนี่ย

แต่ไปเจอที่ตลาดนัดสนามหลวงว่ะ
บางทีคนรุ่นนี้อาจจะยังไม่รู้จักตลาดนัดสนามหลวง สนามหลวง
คุณไม่รู้จักใช่ไหม สนามหลวงคือเมื่อก่อน เกิดไม่ทันมั้ย

เขาจะมีสนามหลวงหน้าวัดพระแก้วเห็นไหมฮะ
ตรงนั้นทั้งหมดแล้วน่ะคือเหมือนกับจตุจักรปัจจุบันนี้
แล้วเขาก็ยกตลาดนัดสนามหลวงมาไว้ที่จตุจักร
ใช่แล้วก็ขอที่ดินตรงนั้นคืน
สมัยนู้นเหมือนกันเป็นนักเรียนเหมือนกัน
ก็มากรุงเทพมาแสดงแบบนี้ก็ได้เงิน

เสร็จแล้วขากลับนี้ก็ คิดว่าจะไปแวะดูของเก่าที่ตลาดนัดสนามหลวง
พอมาถึงว่าตลาดเขาเก็บหมดเลยเพราะมันเย็นแล้ว

เราก็มองไปที่หน้าทุกโค้งมาตามที่สนามหลวง

กาวแล้วก็มีแสงทองทองอยู่อันหนึ่ง
เหมือนกับแสงของเจดีอาจจะปั๊บเป็นสีทอง

เขาก็บึงตุ๊กโค้งไปตามสนามหลวงนะครับนึกออก
พอไปถึงปั๊บกลายเป็นเสื้อสีทองอยู่ตัวหนึ่ง
ก็คือเสื้อตัวนี้ครับ ครับตัวนี้นะฮะ
ใส่ไม้แขวนแล้วก็ ห้อยอยู่แล้วโดนลมพัด
ก็โดนแสงแบบตอนยามยามเย็นนึกออกไหมครับ

ร้านอื่นปิดกันหมดแล้วลุงคนนี้กำลังเก็บบอก

มีคนทางเหนือเขาเอามาเหมือนกับมาแลกมาอะไรอย่างนี้

คิดให้พันหนึ่งแล้วกัน

ลุงมันจะกลับบ้านแล้วเดี๋ยวผมต้องเหลือตังค์อะไร

ครึ่งหนึ่งเลย ห้าร้อยบาท คุณซื้อเสื้อตัวนี้มาได้เป็นเสื้อของเจ้าฟ้า โอ้โห ครับ เสื้อตัวนี้ครับ ครับ
แล้วก็มาดูจริงเป็นทองหมายถึงว่าเป็นโลหะ
เป็นโลหะ ก็ดูนะครับไม่ดำไม่อะไรอยู่
เออ อืม ปัจจุบันตัวนี้เท่าไหร่
ก็ไม่ได้ไม่ได้ขายแต่ก็คงจะมีราคาสูง
หลักคาดว่าคิด ก็ต้องเป็นหลักล้านนะครับ

เสื้อของเจ้าฟ้าเมืองเชียงตุงเนี่ยที่พี่ป้อมได้มาเนี่ย
ไม่ได้ได้มาแค่ตัวเดียว ได้มาอีก แล้วก็ได้แบบเหลือเชื่อสุด
แล้วก็ที่สำคัญมีเรื่องน่าขนลุกตามมาอีกด้วย

ก็เป็นลักษณะเสื้อของเจ้าฟ้าทางเมืองเชียงตุงรัฐฉานของไทยใหญ่สมัยก่อนนะครับ
จะใส่ด้วยเป็นเสื้อตัวยาวนะครับแบบเปอร์เซียแล้วก็
เสื้อตัวนี้เมื่อก็ประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้ว
ก็มีแม่ค้าขาประจำที่อยู่อำเภอแม่สาย
ก็โทรศัพท์มาสวัสดีครับน้องป้อม
ตอนนี้พี่ได้เสื้อเจ้าฟ้ามาตัวหนึ่ง
ก็บอกว่าจริงเหรอ พี่จะขายเท่าไหร่

ถ้ามาเนี่ยให้เอาเงินมามัดจำเขาหมื่น
พอไปถึงปั๊บเราดูแป๊บเดียวก็รู้ว่าใช่

ก็ใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์ก็รวบรวมเงินไปทีนี้ก็ไปอีก
พอไปถึงปั๊บผมก็บอกอ่าครบแล้ว
ดีใจที่จะได้เสื้อของเจ้าฟ้ามา
กว่าเขาบอกว่า น้องป้อมขอโทษด้วย
พอดีบ้านพี่จะโดนยึด
เพราะฉะนั้นพี่ต้องรีบขายเสื้อตัวนี้ออกไปก่อน
มีคนจากกรุงเทพมาให้ราคาตั้งแสนหนึ่ง

มัดจำไปแล้วเขาบอกก็เอาคืนไป
เขาคืนให้ คืนให้บอกโหพี่ทำงี้แบบ
นึกในใจว่าบุญเราไม่ถึง

ผมจะไม่มาร้านพี่อีกแล้วงอน

ก็แบกกันกลับก็นั่งรถเมย์กลับไป
ก็ไปเฮิร์ตอยู่หลายวัน
แล้วคิดในใจว่า แล้วแต่บุญแล้วแต่บุญกรรมก็ไม่เป็นไร
เสร็จแล้วก็ลืมไปแล้วพออีกประมาณ สี่ห้า ปีต่อมา
ก็พี่คนเดิมเนี่ยโทรมาโทรศัพท์

ฮัลโหลน้องป้อมสงสัยเสื้อตัวนี้จะเป็นของน้องป้อมเสื้อ
ตัวไหนครับเสื้อที่เคยมาดูอะ

ให้มาเอาไปเถอะแต่จะเป็นของน้องป้อมเขาว่าอย่างนี้
พี่อย่ามาเล่นตลกผมผมขี้เกียจไป

แล้วพี่จะขายอะไรขายสองหมื่น
ลองเสี่ยงไปดูก็ไป

พี่ไม่ได้เอาเสื้อเข้าบ้านนะน้องไปเอาอีกที่หนึ่งไปฝากไปอีกร้านหนึ่ง

อ๋อไม่กล้าเอาเสื้อเข้าบ้าน ทำไมอะ ไม่เอาเสื้อเข้าบ้านด้วย
คนที่ซื้อไปแสนหนึ่งเนี่ยเป็นเป็นเศรษฐีเขาเรียกว่าอาเซียเสียที่ซื้อไป
เขาเอามาคืนให้พี่แล้วเขาบอกว่า

ตอนคืนเดินอยู่ในบ้าน

เป็นคนออกมาใส่ชุดนี้เดินหรือแบบ
แล้วลูกเมียเขาค่อยหนีหนีไปหมดเลย

เขาก็เพิ่งมารู้ว่าเป็นเพราะเขาเห็น

สองหมื่นบาทเท่ากับตอนที่เรายังไม่มีเงิน

แต่ตอนที่เรามีแล้วไม่ต้องลำบากด้วย
ใช่ครับเขาเอามาให้เราเอง
ตั้งแต่พี่ป้อมได้มามีอะไรเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับพี่ป้อมบ้าง
สำหรับพี่เองผ้าพวกนี้จะไม่มีเหตุการณ์อะไรกับพี่
แต่มีเรื่องที่น่าอัศจรรย์อย่างคุณมดดำ

เขาบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะอีกสิบปีต่อมา
มีคนเอากางเกงที่เข้ากับชุดนี้จากอีกที่นึงเนี่ย เอามาให้
ครับก็คือแบบก็มีนัก ขายผ้าขายอะไร
ก็มาจากที่นู่นที่นี่มาจากพม่ามั่งอะไร
ก็มาเอ๊ะพอมาดูนี่มันคู่กับเสื้อตัวนี้
ทั้งวัสดุทั้งเทปอะไรคู่กัน

เขาก็จะตามเหมือนตามมาอยู่ด้วยกัน

จริงแล้วของพวกนี้มันกระจัดกระจายไปกันหมดแล้ว ใช่ครับ
พี่ใช้คำว่าของพวกนี้ที่มาอยู่ด้วยกัน

ก็มีความรู้สึกว่าเขาจะตามกันมา
อย่างพระสิ้นที่เป็นของเจ้านายเนี่ยเป็นของที่หายากเพราะเจ้าองค์หนึ่งใช่ไหม
ก็จะมีพระสิ้นประจำตัวผืนหนึ่งที่เป็นเงินเป็นทอง
พอเราได้ผืนหนึ่งเดี๋ยวก็มีคนเอามาให้อีกผืนหนึ่ง
เป็นของเจ้านู้นเจ้านี่บางทีว่าอยู่ดีก็มาขายให้